เรียกได้ว่าโซเชียลแตกสะพั่น
สะพันจะไม่รู้จะใช้คำไหนนะคะกับกรณีที่ดาราหนุ่มเนี่ยค่ะวัยยี่สิบปีค่ะ
ซึ่งเป็นซีรีส์คู่จิ้นนะคะ
ก็ปรากฏว่ามีข่าวคราวเกิดขึ้นว่าถูกอดีตแฟนสาวนะคะทิ้งบอมลูกใหญ่ค่ะ

พอข่าวลือสะพัดออกไปเท่านั้นนะคะกัปตันก็ออกมาแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ
ในวันนี้แหละค่ะวันที่สัมภาษณ์นายเอ็นที่ผ่านมานะคะว่า
ก็เคยคบกับสาวคนนี้นะคะมีชื่อว่าน้องมิ้งอายุมากกว่าสามปีค่ะ
ก็คือน้องมิ้งอายุยี่สิบสามนะคะแต่เพิ่งเลิกกันไปได้สักพัก
หากว่าเป็นไปตามที่ฝ่ายหญิงบอกนะคะตัวเองก็พร้อมจะรับผิดชอบ
ก็คือพูดง่ายก็คือจะเป็นพ่อของลูกค่ะ
แต่เรื่องไม่จบ แล้วอยู่ทำไมถึงได้มีคนรู้กันว่าน้องมิ้นเขาท้องขึ้นมา

คืออย่างนี้นะคะก็เหมือนสมัยที่คบกัน

เหมือนมีเรื่องท้องกันเข้ามานะคะเคลียร์ไม่ลงตัว
ฝ่ายหญิงก็เลยสร้างไอจีรับขึ้นมา
นะคะแล้วก็โพสต์รูปกับเขากับคุณกัปตัน
คือเห็นว่าตอนแรกเนี่ยติดต่อฝ่ายชายติดต่อไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนตอนแรกถ้าเล่านี่ยาวเลยนะคะ
คือเขาเลิกกันไปแล้วสักพักนึงแล้วก็กลับมาคุยกันในตอนช่วงสงการที่ผ่านมา
แล้ว ยี่สิบเจ็ด นะคะประมาณ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาก็มาบอกกับฝ่ายชายว่าท้อง
ตอนแรกคุยกันว่าโอเคแล้วสักพักเหมือนไปคุยผ่าน
เขาเรียกอะไรทางนาดาวต้นสังกัดนะคะ

พูดง่ายฝ่ายหญิงไม่ได้คุยกับฝ่ายชาย

มีการยึดผลตรวจด้วยใช่ไหมคะใช่นะคะ
ซึ่งเธอก็โพสต์ผลตรวจและอุปกรณ์การตรวจการตั้งคัน
เห็นเลยว่าเธอท้องจริงไม่ได้มโนนะคะ

แล้วก็ไม่พอใจกับคำตอบของกัปตันด้วยนะคะ

พูดเร็วมากนะคะแฉแบบหมดเปลือกเลยนะคะ

วันนี้ค่ะตอนบ่ายสามโมงเย็นนะคะ
ก็สื่อมวลชนได้รับแจ้งจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัท
ซึ่งมีต่อธนภพมีหลายคนที่ร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย
แถลงข่าวพร้อมกับคุณแม่นะคะ
ตอน สิบห้านาฬิกาก็คือบ่ายสามโมงวันนี้นะคะ
ติดตามดูได้รับรองว่ามีทั้งไลฟ์สดมีทั้งข่าวไว้ดูแน่นอนค่ะ
ส่วนข้อมูลอื่นนะคะก็เราไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ
เราได้พยายามสืบสอบถามบรรดาเพื่อนๆนะคะ
อย่างคู่จิ้นค่ะคุณไว้นะคะนวัดนะคะ
ไปถามเขาแต่ปรากฏว่าพูดตรง

แล้วก็ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรนะคะ
รวมไปถึงเราก็ไปสืบสอข้อมูลนะคะ
ไม่สืบซอหรอกก็ถามน้องมิ้งเนี่ยแหละค่ะนะคะ
มิ้นก็บอกว่าจริงเธอเครียดหนักมากนะคะ
ซึ่งถ้าปรากฏว่าเธอมีตั้งคันเนี่ย
สายการบินนี้จะไม่รับเธอทำงานเด็ดขาดค่ะ
แล้วเธอก็บอกว่านะคะเธอก็รอฟังเหมือนกันนะคะว่า
วันนี้นะคะกัปตันและคุณแม่จะพูดว่าอย่างไร
เพราะว่าเธอพูดอันนี้เธอพูดหลังไมค์ให้ฟังนะคะว่า
ขอให้พูดความจริงนะคะอย่างเดียวค่ะ
ถ้าไม่พูดความจริงก็อาจจะมีการออกมาโต้ตอบกลับนะคะ
เรียกได้ว่างานนี้ถึงพริกถึงขิงจริงนะคะ

แต่ว่าในคอมเมนต์ในโลกโซเชียลบางคอมเมนต์
เขาตั้งขึ้นมาแล้วก็มีการมาตอบโต้กลับไปทางฝ่ายหญิง
ตอบโต้ฝ่ายหญิงบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
นิสัยของผู้หญิงคนนี้ก่อนหน้านี้กับแฟนเก่าก็เคยทำแบบนี้แล้วเหมือนกัน
พอจะเลิกจะเลิกกันก็เลยแกล้งบอกว่าท้อง
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะตกลงแล้วอะไรจริงอะไรไม่จริงกันแน่
แต่น้องมิ้งเองเขาก็ยืนยันว่าเขาท้องอยู่ตอนนี้นะคะ

ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะก็ให้กำลังใจแล้วกัน
ที่สำคัญก็บอกน้องมิ้งอย่าทำแท้งนะคะ